อีกหนึ่งฝั่งที่จะต้องดูแลเราก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนจากภาครัฐนั่นเอง
ก่อนหน้านี้นะคะเราได้พูดถึงเมื่อสองสามวันที่แล้วพูดถึงลำปางโมเดล
หลายคนฮือหาทีนี้มาดูอีกหนึ่งโมเดลนะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์
บอกว่าใครที่อยู่ในจังหวัดบุรีรำอายุสิบแปดปีขึ้นไป
ไปแสดงความจำนงหน่อยลักษณะไปลงทะเบียนหน่อย
ใครที่อยากฉีดวัคซีนและตอนนี้ให้ความร่วมมือกันมากนะคะ
เขาบอกว่ามี สามแสนหกหมื่น คน เป็นโมเดลที่สำคัญนะ
เพราะว่าบางจังหวัดหรือจังหวัดอื่นเขากำลังรับคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป
หรือว่าเป็นกลุ่มเจ็ดโรคอยู่แต่ที่บุรีรำเนี่ยอ้าวใครทั่วไปที่สมัครใจในการจะรับวัคซีนเนี่ย
มาได้เลยอายุเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
สิบแปดขึ้นสิบแปดปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นภูมิลำเนาอยู่ในบุรีรำ
ทำงานที่บุรีรำหรือพักอาศัยที่บุรีรำ
ส่วนสามช่องทางที่ลงทะเบียนเป็นแบบนี้ช่องทางแรก
ไปเลยค่ะไปหาอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
บอกเขาว่าอยากจะฉีดวัคซีนเมื่อไหร่
ศูนย์ประสานงานรับบริการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาล
หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านคุณเลย
เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่คือยอดรวมเมื่อวันที่สิบเอ็ดเท่านั้นนะคะ สามแสนหกหมื่น ราย
เยอะนะครับ ใช่ซึ่งข้อมูลนี้เขาจะส่งต่อนะคะ
ซึ่งเป็นการวางแผนรวมภาพรวมของประเทศต่อไป
บอกว่าตอนนี้เองเชิญชวนประชาชนนะคะเริ่มจากการประเมินตัวเอง
และแสดงความจำนงฉีดวัคซีนแต่ต้องทำภายใน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ฉีดวัคซีนรอบแรกค่ะ สิบ สิบสอง พฤษภาคม
ครั้งต่อไปกำหนดเริ่มเจ็ดมิถุนายน
กลุ่มแรกจะเป็นการให้บริการผู้ที่อยู่ด่านหน้านะคะ
ก็คืออสมทั้งหมดหลังจากนี้ก็เป็นการเข้าสู่ระบบการประเมิน
ใครมีโอกาสติดเชื้อสูงก็จะเข้าสู่การฉีดวัคซีนในลำดับถัดไปนะคะ
โดยเฉพาะใครที่มีโอกาสที่จะขออภัยนะคะเสียชีวิตสูงเนี่ย
ก็จะเป็นกลุ่มแรกถัดไปค่ะ
โอ้โหเท่ากับที่บุรีรำเขามีฐานข้อมูล
คนต้องการฉีดคนสมัครใจจะฉีดแล้วนะ

นะครับก็ชื่นชมนะสำหรับแต่ละจังหวัดที่มีการจัดการเป็นอย่างดีนะครับ